ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวของน้องนักศึกษาปีสี่คนหนึ่งเป็นผู้หญิงนะ

ถูกครับไปฝึกงานที่โรงแรมแล้วไปถูกเครื่องรีดผ้าทับนิ้ว
คุณหมอตัดสินใจต้องตัดนิ้วเธอสี่นิ้วทิ้งไป
ค่ะก็คือตั้งแต่นิ้วชี้ไปจนถึงนิ้วก้อยเลย
บอกว่าเรียนจะจบอยู่แล้วแต่ว่าอยากเดินตามหาความฝันนะ
แต่ว่าไม่รู้มันจะไปถึงไหนเพราะว่าก็กลายเป็นคนพิการไปแล้ว
เธอกลายบอกว่ากลายเป็นบุคคลทุกพลภาพ
นี่เป็นภาพแล้วก็ข้อความที่ผู้หญิงคนนี้น้องคนนี้โพสต์ในเฟซบุ๊ก
หลังจากเธอต้องถูกตัดนิ้วข้างซ้ายสี่นิ้ว
เพราะไปประสบอุบัติเหตุเครื่องรีดผ้าลูกกริ้งอุตสาหกรรมของโรงแรมแห่งหนึ่งที่นครสวรรค์เนี่ย
ทับมือขณะที่ไปฝึกงานจนบาดเจ็บ
ข้อความบอกว่าวันนี้เป็นวันครบรอบหนึ่งเดือนแห่งการสูญเสีย
ปีนี้อายุเพิ่งจะครบ ยี่สิบสอง ปีเองก็เป็นเจ้าเพศซะแล้ว
หนักที่สุดในชีวิตคือต้องถูกตัดนิ้วมือข้างซ้ายสี่นิ้ว
ต้องกลายเป็นคนทุกผลภาพ
ตอนนี้กำลังจะเรียนจบจริงอยากตามหาความฝันตัวเอง
แต่บางทีอาจจะถูกจำกัดด้วยสถานะ เขาเรียกว่าสถานภาพทางร่างกาย
เกิดในครอบครัวฐานะยากจนส่งเสียตัวเองเรียนตอนนี้เรียนปีสี่เทอมสอง
แล้วมาประสบอุบัติเหตุขณะกำลังฝึกงานทำให้ต้องตัดนิ้วมือ
จากความร้อนทำลายเส้นประสาทและทำลายมวลกระดูก
ทำให้กระดูกสุกเหลือแต่นิ้วหัวแม่มือนิ้วเดียว
จะทำอย่างไรต่อไปกับชีวิตที่เหลืออยู่ไม่ครบ

ใครพอให้คำแนะนำได้บ้างว่าควรจัดการอย่างไรกับชีวิตดี

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็เดินทางไปพบกับน้องผู้หญิงคนนี้เป็นเจ้าของโพสต์
ชื่อว่านางสาวตะวันทิพย์พุ่มฉัดบอกว่า
ตัวน้องไปฝึกงานที่โรงแรมแห่งหนึ่งในตัวเมืองจังหวัดนครสวรรค์
อุบัติเหตุมันเกิดขึ้นสี่เมษายนครับระหว่างที่เข้าไปทำงานในห้องซักรีด
เพื่อไปรีดผ้าของโรงแรมแต่จู่เนี่ยเครื่องรีดผ้ามันขัดข้อง
ทำให้แผ่นความร้อนของตัวเครื่องเนี่ยมันทับมือของเธอนะครับ พอตอนวันเกิดเหตุคือมือหนูอะค่ะใส่ถุงมือข้างนี้นะคะ เครื่องดูดมืออะค่ะแบบเครื่องเป็นจะเป็นสายพานนะคะมันดูดมือเข้าไปข้างในค่ะแล้วก็จะมีเซ็นเซอร์กั้นไว้หนูไม่แน่ใจว่าเซ็นเซอร์มีการทำงานยังไงบ้างนะคะ
มือหนูเข้าไปถึงข้างในปุ๊บหนูรู้สึกว่ามันมีแผ่นเหล็กอะค่ะรองไว้อยู่แล้วด้วยความร้อนของเครื่องด้วย
แล้วก็มีแผ่นเหล็กมาทับอีกทุกที่ค่ะเวลาผ้าค้างหรือว่าแบบมีอะไรเข้าไป
มันจะกดถอยหลังได้เครื่องมันจะมีระบบกดถอยหลัง
หนูก็เอื้อมเอามือขวาหนูอะค่ะกดถอยหลังแล้วมันไม่ถอย

ครึ่งตัวหนูก็หนูก็ไม่เคยโดนอะไรร้อนแบบร้อนขนาดนี้พี่
หนูไม่ได้คิดว่ามันเป็นอะไรมากเท่าไหร่
หลังจากเกิดเหตุนะครับทางโรงแรมก็ส่งตัวเธอนั้นไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์
แล้วก็ส่งต่อไปยังโรงพยาบาลในกรุงเทพ
และคุณหมอก็แจ้งว่านิ้วมือเธอถูกความร้อนมากจนไม่สามารถรักษาได้แล้ว
จำเป็นต้องตัดนิ้วทิ้งถึงสี่นิ้ว
ทางโรงแรมก็ให้การช่วยเหลือนะครับรับผิดชอบค่ารักษาพยาบาล
แล้วก็ให้ไปพักที่โรงแรมฟรีระหว่างรักษาบัตรแผล
จะได้ไม่ลำบากในการเดินทางกลับที่พัก
แล้วก็โรงแรมนัดให้คุยกันอีกครั้งหนึ่งคือวันที่แปดพฤษภาคม
แล้วก็หวังว่าอยากจะมีงานประจำเพื่อหารายได้เลี้ยงตัวเอง
แล้วก็ถ้าเกิดมีโอกาสอยากจะเรียนต่อระดับปริญญาโทด้วย
แต่ก็ไม่รู้ว่าจะถูกจำกัดอนาคตด้วยสภาพร่างกายที่ไม่ครบ สามสิบสอง หรือเปล่า